พาไปที่เชียงใหม่ที่ฝางเกิดอะไรขึ้นคะ
มีเรื่องของการสวมสิทธิ์การฉีดวัคซีนอีกแล้ว
คราวนี้อลละวนอนละเวงมากแล้วต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
ที่หนึ่งเป็นคนช่างสังเกตและไหวพลิบดีมาก

ผู้หญิงหมวกแดงชื่อว่านานยาอายุยี่สิบเอ็ดปีนานยาเป็นใครคะ
นานยาเป็นสาวชาวเมียนมาค่ะเป็นสาวชาวเมียนมา
เขาอยู่ที่ฝางจังหวัดเชียงใหม่แล้วนานยาไปทำอะไรอะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมนานยาคนนี้
ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนปลอมขึ้นมา
ซึ่งเจ้าตัวคนที่เป็นตัวจริงเนี่ยเขาอยู่ที่จังหวัดเลย
แล้วถามว่าเอาเรื่องไปแดงได้ไงว่านานยาเนี่ยทำบัตรประจำตัวประชาชนปลอม
เพื่อไปรับสิทธิ์ในการฉีดวัคซีน
แล้วคนที่เป็นตัวจริงน่ะเห็นไหมฮะเขาชื่อว่านางสาวเบญจวรรณ
อยู่อีกที่หนึ่งคืออยู่ที่จังหวัดเลย
วันที่สี่วันเดียวกันทั้งนานยาและเบนเจวัน
ซึ่งเป็นเจ้าของบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเนี่ยนะคะ ต่างคนต่างไปฉีด
นานยาเขาไปฉีดที่ฝาง เชียงใหม่ อืม
ส่วนคุณเบนเจวันเจ้าของบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเนี่ยเขาไปฉีดที่ในพื้นที่ของเขาคือจังหวัดเลย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ของที่จังหวัดเลยเขาแบบเอ๊ะ คือมันออนไลน์หมดถูกไหมคะ
ข้อมูลมันออนไลน์ถึงกันเขาก็เอ๊ะทำไมมีคนใช้บัตรประจำตัวประชาชน
ชื่อนามสกุลเดียวกับคุณเบนเจวันไอดีเลขบัตรเดียวกันเลย
ไปรับบริการรับแอสต้าเซเนก้าเข็มแรกวันที่สี่พฤศจิกายนที่ฝางเชียงใหม่
แปลกไหมคะแปลกไหมคะตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสันนิษฐานเลย
แสดงว่าคุณเบนเจวันเนี่ยโดนสวมสิทธิ์แน่ๆโดนสวมสิทธิ์แน่ๆ
คุณเบนเจวันเนี่ยนะคะเธออาศัยอยู่ที่ตำบลผาอินแปลง
วังสะพุงจังหวัดเลยแล้วเธอก็ยืนยันกับเรา
ยืนยันกับเจ้าหน้าที่บอกว่าดิฉันไม่เคยไปในพื้นที่อำเภอฝาง
ไม่เคยไปติดต่อทำอะไรที่นั่น สุดท้ายคุณเบญจวรรณเจ้าตัวเพิ่งรู้จัก อืม
เจ้าหน้าที่ว่าคุณโดนสวมสิทธิ์โดนสวมสิทธิ์ในการรับวัคซีน
ส่วนอะไรคะสองธันวาต้องรับเข็มที่สองค่ะ
ต้องไปรับเข็มที่สองแล้วนานยาเนี่ย
สาวเมียนมาที่ไปสวมสิทธิ์คุณเบนเจวันเนี่ยเนี่ยได้ใบนัดแบบนี้ค่ะ
ได้ใบนัดแบบนี้ทีนี้ตำรวจสพฝางค่ะ
ก็เลยติดตามข้อมูลของนานยาเนี่ยจนกระทั่งทราบว่า
ทางโรงพยาบาลฝางเนี่ยได้นัดนานยาเนี่ย
จุดฉีดก็คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพแม่งอนอำเภอฝาง
วันที่สองธันวาคมคือใบเมื่อสักครู่
อะรู้ว่านานยาจะมาฉีดใช่ไหม

แต่ตอนนั้นตำรวจรู้แล้วเจ้าหน้าที่รู้แล้วว่านานยาเนี่ย
ปลอมบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อไปรับสิทธิ์ก็คือไปสวมสิทธิ์
นี่ค่ะมาดักรอเลยจะมารับเข็มที่สองใช่ไหมไม่ต้องรับแล้ว

นานยาปัจจุบันอาศัยอยู่ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อ้างบอกว่าตำรวจถามว่า
ไปเอาบัตรประจำตัวประชาชนคุณเบนเจวันได้ยังไง

อ้างบอกว่าได้บัตรประชาชนปลอม

ที่ผ่านมาจริงแล้วเธอเป็นสัญชาติเมียนมา

ได้มาตั้งแต่ปีหกศูนย์ปีนี้ปีหกสี่

ใช้บัตรประจำตัวประชาชนปลอมน่ะ
รับสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่คนไทยควรจะได้รับหมดเลย

เธอบอกว่าพ่อเป็นคนติดต่อทำให้
จ่ายเงินเพื่อทำบัตรปลอมหนึ่งแสนบาท

แล้วต้องมีการขยายผลต่อ
ว่าใครเป็นคนทำบัตรประจำตัวประชาชนปลอมนี้

แสดงว่าเคสแบบนี้น่าจะต้องมีอีกแน่นอน